พักเรื่องรักเรื่องแต่งงแต่งงานดีกว่า
คนไม่มีความรักก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรแบบนี้
แต่ว่าดิฉันมีความสนุกสนานอยู่ในหัวใจ
เพราะว่าจะพาไปดูกีฬาฮาเฮ
เขาแข่งขันกีฬากันสนุกสนานขนาดไหนรู้ไหม
โอ้โหสาวเล็กสาวใหญ่นี่ไม่มีใครยอมกันเลยค่ะคุณ

ยอดค่ะนี่คือสีสันแล้วก็บรรยากาศงานกีฬาเยาวชน
และประชาชนตำบลตลาดใหญ่ครั้งที่สิบเก้านะคะ
จัดขึ้นที่เทศบาลตำบลตลาดใหญ่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
งานนี้นะคะเขาจัดเพื่อให้คนในชุมชนได้มาร่วมแข่งขันกีฬา
เพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีระหว่างชุมชนนั่นเอง
นี่เด็กเล็กเด็กน้อยมีมาเต้นกันหมดเลยนะคะ
งานเนี่ยสนุกสนานเฮฮามากเป็นการรวมพลคนเต้นจากห้าหมู่บ้าน
วาดลวดลายลีลายโยกย้ายสายสะโพกตามเสียงเพลงค่ะ
ลีลาแต่ละคนนะคุณโอ้โหพริ้วพริ้วพริ้วมากพริ้วกว่ากระโปรงอีกพริ้วกว่าธงอีกค่ะคุณ
เต้นกันแบบไม่ยอมกันเลยนะคะเนี่ยค่ะ

ต้องมาตั้งรอไว้เผื่อเป็นลมเป็นแรงเพราะว่าแดดร้อนกันนิดหนึ่ง
แต่ว่าทุกคนสปีริตแรงมากเลยนะคะและที่เรียกเสียงหัวเราะอย่างสนุกสนานก็คงจะเป็น
เจ้านางบ้านนารูปร่างสะอดสะองคนนี้นะคะ
ที่เธอเนี่ยมาสะบัดลีลาพร้อมกับสะบัดสากไปด้วย
คุณค่ะแค่เห็นลีลาเรียกน้ำย่อยไปนิดนึงนะเราก็รู้แล้วว่าเธอเนี่ยแซ่บจริง
ริงเดี๋ยวให้ดูกันอีกรอบบางคนอาจจะยังไม่เห็นชัดสักเท่าไหร่
ไปดูลีลาของเธอกันค่ะ

คือไอ้ลมพัดตึ้งก็ส่วนหนึ่ง
แต่ผมกลัวกลัวจะเป็นลมแล้ว

ไม่เป็นลมเพราะว่าฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดี

เห็นไหมคุณพลิ้วไหมพลิ้วยิ่งกว่ากระโปรงที่ใส่อีกนะ
โอ้โหต้องใช้คำว่าเหนื่อยเราไม่เหนื่อย
เมื่อยเราไม่เมื่อยเราเต้นไปเรื่อยเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยค่ะคุณ
เราเต้นอย่างสนุกสนานเต้นด้วยใจรักนะยอมจริงเลยคุณ
คือแดดก็ร้อนนะแต่ว่าคนมันรักอะใจมันรักอะจะให้ทำยังไงอะ
ไม่ไหวก็จะเต้นไว้บอกไว้ไม่ไหวบอกไว้
เอาสิแต่ว่าทุกคนก็สนุกสนานฮาเฮนะครับ
เพราะว่างานนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นเพื่อความสมัครสมานสามัคคีนั่นเอง
ถ้าเกิดว่ามีตำแหน่งนะดิฉันอยากจะมอบมงให้เขาเลย
เป็นแบบว่ามงกุฎพร้อมสายสะพายและเก้าอี้ยาดม ผ้าเย็น
จัดให้ครบเอาพัดลมเอาน้ำแข็งใส
เป่าเลย ชาร์จ เออ

ไม่คุณคือเขาเต้นแบบเต็มที่มากไงคุณ
คนเต้นเนี่ยมันใช้ลีลามันเหนื่อยนะคุณ
สุดพลังจริงนี่เป็นบรรยากาศสนุกสนานฮาเฮนะ
สร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับคนในงานได้เป็นอย่างดี
นานนะงานนี้โอ้โหไม่มีใครยอมใครจริงไม่ยอม

โถ่นึกว่าจะไปสู้กับเขา
ไม่สู้ค่ะคุณดูคุณพี่เขาเต้น
ดูลีลาการควงแล้วโยนสาก
บาย จริงต้องมอบมงให้เธอจริง
ริง ทำเป็นพูดไปงั้นแหละผมเห็นถึงเวลาจริง
ต้องลงไปประชันกับเขาอดใจไม่ไหวหรอก
พัดตึง เออตึงตึงตึงตึงตึง